เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะบริเวณชุมชนหลังวัดโลกโมลีในตัวเมืองเชียงใหม่
บ้านของชาวบ้านเนี่ยเสียหายไปสี่หลังด้วยกันนะคะ
ซึ่งเราชาวบ้านหลายคนพยายามที่จะขนของหนีเหตุการณ์นี้ค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนหลังวัดโลกโมลีนะคะ
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านบางคนที่กำลังนอนหลับอยู่ได้ตื่นนะคะ
แล้วก็หนีไฟด้วยการเก็บข้าวของแล้วก็มีคนถูกไฟลวกบาดเจ็บเล็กน้อยไปสามคน ครับ
จากการสอบสวนที่ทราบว่าบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านของนายเสน่ห์เทพวรรณะ
เป็นบ้านสองชั้นอยู่ด้านในสุดเลยนะคะ
ขณะที่นายอากอแลเชอร์พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะที่ตัวเองเห็นเพลิงไหม้ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับไฟ
แต่ว่าไม่ทันเพราะไฟโหมไหม้เร็วมากค่ะ
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ส่งผลทำให้ชาวบ้านไร้ที่อยู่อาศัยกันหลายครอบครัว แล้วก็ค่าเสียหายเบื้องต้น
ประมาณหลังละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
พร้อมเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาติจังหวัดเชียงใหม่
ก็จะเข้าช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ต่อไปค่ะ